สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เช้าแบบนี้วันจันทร์แบบนี้นะครับ
ต้องอารมณ์คื้นเคงนิดนึงครับ
ฟังเพลงคนกินแดด
ต้องเป็นบ้านบ้านนอกนิดนึงครับ
ผมจะพาไปดูบรรยากาศการใช้สไลเดอร์

เชิญชมได้เลยครับ
แสงสีมีแต่วิถีธรรมชาติ ฝนตกมาทีไรก็เลยมีความคิด

แล้วก็นำไม้ไผ่ยาวมาสวมปากน้ำอารมณ์เข้า

ก็เป็นเครื่องมืออเนกประสงค์อย่างดี

ลูกสวยๆมาทานแบบนี้ล่ะครับ

การนอนให้นมลูกโลกไม่จำ
งานนี้ขอยืนดีกว่า

เป็นการออกกำลังกายยามเช้าข้อขา
ปากดูดนมยอดเยี่ยมเลยลูก
นี่คือเครื่องดูดฝุ่นยักษ์ที่เก็บขยะได้ทุกประเภท
จะเล็กใจบ่ยัดดูดดูดดูดดูดเข้าไป
จนไม่เหลืออะไรเก็บเรียบในพริบตา
แม่มันยอดเยี่ยมจริงครับคุณผู้ชม
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ